ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับส

วยสมอง เอ แอน

ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์

ชูวิทย์ ตีแสกหน้า

ทุกคนเจอหมดน้ำท่วมบ้าน

รถติดรถพังไปทำงานไม่ทัน

ผู้ว่ากอทมนะ

แล้วก็ทุกยุคทุกสมัยก็เปลี่ยนแปลงกันไป
ในสมัยผู้ว่าสมัคร

ผมไปเดินตอนฝนตกเนี่ย
น้ำมันจะหายท่วมใช่ไหม?

ไม่แสดงภาพที่ว่าต้องไปเดินน้ำท่วม

นะครับในขณะที่มีผู้ว่าก็หลายท่านนะฮะ

ที่ว่าฝนตกปุ๊บก็ท่านต้องลง ลงเลย

คือท่านผู้ว่าอัศวินนะครับ

และนี่ก็ไม่ใช่ปัญหาที่

นี่ยังไม่เริ่มหรือแค่เข้า

คือเราเข้าหน้าฝนอย่างเป็นทางการแล้วล่ะ
แต่ว่าอันนี้มันถือว่าหนัก

มีการเตรียมการไหมลอกท่อ

คลองสูบน้ำต่างหรือเครื่องปั๊มน้ำ
ที่สำคัญเพราะว่าบางทีไปตรวจดู
อาจจะมีเครื่องปั๊มน้ำที่ไม่ทำงาน

ที่จุดสำคัญหมดเลย ครับจริง

มีคนที่อยู่เนี่ยในกรุงเทพถึงสิบล้านคน เพราะฉะนั้น
พื้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าตารางกิโลเมตรเนี่ย เรายังเป็นพื้นที่กทมเนี่ยเป็นพื้นที่ลาดซะด้วยนะครับ

ไม่ได้เป็นที่คล้ายกับคล้ายกับ

มีหลุมมีหลุมมีเอน

เป็นพื้นที่ที่จะต้องติดตั้ง เครื่องสูบน้ำ

มีการตั้งงบประมาณในการทำโดยตลอด

อุโมง สองสามปีแล้วเนอะนานแล้วนะ

ก็อุโมงใต้คลองบางซื่อ

คือวันนี้มีปัญหาหนักที่ไหนครับคุณมินครับ

มีทั้งที่ถนนงามวงวานก็หนัก
แยกบริเวณรัชโยธินก็หนัก

แยกรัชดาพิเศษ

มหานครปริมณฑลโซนเหนือ

นนบุรีเนี่ยน้ำท่วมสูงรถเล็กผ่านไม่ได้
เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องให้สัญญาณรถนะฮะ

แยกพงเพชร

บริเวณหน้าสารอาญารัชดาน้ำท่วมสูง

และก็ถนนผลโยธินตั้งแต่ห้าแยกลาดพร้าว

บริเวณแยกเกษตรมีน้ำท่วมขัง

คืออย่างนี้คุณมินผมจะต้องอ่านข่าวนี้อีก
นานไหมคือทุกครั้งนะฮะ ทุกปีนะฮะ อ่านทุกปีค่ะคุณ

ในอดีตเนี่ยเราก็มีน้ำท่วมมาตลอด
ข้อมูลผมจากเหตุการณ์น้ำท่วมเนี่ย
คือเราน้ำท่วมครั้งแรกที่มีบันทึกไว้เนี่ยนะ

เอาเป็นว่าเข้าสู่ยุคสมัยใหม่

ก็อาจจะเป็นเริ่มมาตั้งแต่สองสี่แปดห้า สองสี่แปด

อาจจะแก่ไปเสียหน่อย สองสี่แปดสองสี่แปดห้า
คือสองสี่แปดห้านี่เริ่มมีน้ำท่วมแล้ว

ตกแล้วก็น้ำท่วมในระ
แม่น้ำเจ้าพญาในระดับสูง
ไหลล้นคันคลองทั้งสองฝั่ง

นั่นน่ะสิ เดี๋ยวนะนี่กี่ปีแล้วขอนับนับเลขย้อนกลับไปซิสองสี่

ที่ผมไล่เลียงมาให้ท่านผู้ชมดูเนี่ย

ปีสองหกปีสองเก้านะฮะ
นี่ถ้าดูเนี่ยทุก สองถึงสาม ปีเลยคุณชูวิทย์

โดนแน่นอนใช่ไหมคะ เนี่ย โทษครับ

ถ้าสังเกตดูในระยะก็ห่างกัน

ก็เป็นพายุฝนฤดูร้อนอีกเหมือนกัน

ก็น้ำล้นคันป้องกันน้ำท่วม

นั่นสิครับคือจะเห็นได้ว่า

ยังไม่ได้ นะครับ อืม

ก็มีการสร้างอุโมง

ระบายน้ำและอุโมงยักษ์นะฮะ

เป็นการแก้ปัญหาก็เฉพาะจุด

อันนี้ต้องต้องเรียนให้ท่านผู้ชมทราบว่า

คือเหมือนเป็นบททดสอบว่า

คือจุดที่หน้าศาลนะเพราะว่า
ตรงนั้นอาจจะมีคลอง อุโมงส่งน้ำใต้คลองบางซื่อซึ่งจะเริ่มต้นจากตรงบริเวณ
ก่อนถึงแยกลาดพร้าวนะฮะกับรัชดาเนี่ย

เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมให้ฟังครับ
เรื่องของอุโมงนะคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งก่อน

หลายคนถามถึงอุโมงระบายน้ำนั่นแหละว่า
ทำไมมีอุโมงก็แล้วใช้งบสร้างก็แล้ว
น้ำถึงยังท่วมซ้ำซากอีกสักครู่เดียวค่ะ
สนับสนุนโดยใหม่ นิสสันนาวาร่า Black Edition
ความแกร่งของลูกผู้ชาย
คุณผู้ชมส่งข้อความเข้ามาเยอะเลยนะคะ

คำที่เห็นบ่อยและเห็นเยอะก็คือคำว่าขยะคุณชุวิต

ขยะมันไปขวางทางท่อระบายน้ำ
ต่อให้มีอุโมงเยอะแค่ไหนก็ไม่ช่วย

คือท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราต้องคุยกันก่อนว่า
อุโมงเนี่ยไม่ใช่ของวิเศษนะครับ
น้ำที่มีปัจจุบันนี้มีอยู่สองประเภท
คือน้ำจากน้ำทะเลนะครับหนุนเข้ามา
เมื่อน้ำทะเลหนุนเข้ามาตามคลองต่างเนี่ยก็จะมีระดับน้ำสูงขึ้นนะฮะ
แม่น้ำต่างก็จะมีสูงขึ้นนะฮะ
สองปัญหาก็คือปัญหาของน้ำ

ก็พูดง่ายว่ามันน้ำจากทะเลหนุนเข้ามาและน้ำจากฝน
ซึ่งอย่างเมื่อเช้าเนี่ยใช่ไหมครับน้ำจากฝน

ทีนี้เรามาดูสิครับว่าห้าอุโมงยักษ์เนี่ยรอบกรุงเนี่ยปัจจุบันเนี่ย
เรามีการก่อสร้างนะฮะห้าอุโมงยักษ์นะฮะ
ยังไม่ได้เสร็จนะครับไอ้ห้าอุโมงยักษ์เนี่ย
ว่าจะเสร็จจะเสร็จยังไม่ได้เสร็จดีนะฮะ

ครับก็คือ ทั้งหมดเนี่ยมีทั้งกรุงเทพและก็ทางฝั่งทน
อุโมงแรกอุโมงระบายน้ำใต้คลองบางซื่อ

อุโมงใต้คลองบางซื่ออุโมงนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมต้องจำไว้นะ
ก็ไอ้อุโมงนี่แหละครับที่ทำให้มีปัญหาในการที่วันนี้น้ำท่วมเนี่ย
เพราะอุโมงใต้คลองบางซื่ออยู่ในบริเวณที่ตรงรัชดา
ที่จะไปทะลุไปถึงคลองบางซื่อ
อุโมงระบายน้ำบึงหนองบอน
อืม นะครับสาม อุโมงค์ระบายน้ำคลองเปรมประชากร ค่ะ
อุโมงระบายน้ำคลองทวีวัฒนานี่อยู่ฝั่งทนแล้วนะฮะ ค่ะ
และ ห้า อุโมงค์ระบายน้ำคลองพญาราชมนตรี
คือทั้งหมดเนี่ยนะคือห้าแห่ง
ที่เป็นแผนของกรทมในการสร้างอุโมงยักษ์

ก็ห้าคนต่อกันครับ
ก็เท่ากับซอยเล็กซอยหนึ่งนะครับ

ซึ่งคุณคุณมิ้นคงจะทราบนะ
โมงระบายน้ำเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอย่างที่ผมบอกว่า
ทั้งหมด แต่เป็นบางส่วนที่จะช่วย
ดังนั้นคนก็จะไปบอกว่าเอ๊ะมีอุโมงระบายน้ำยักษ์แล้วเนี่ย
คือจะแก้ไขปัญหาอย่างถาวรเลยไหม
ซึ่งผมว่าแม้ว่าอุโมงระบายน้ำยักษ์สร้างเสร็จเนี่ย
ก็คิดว่าเดี๋ยวก็ต้องมีผู้ว่าท่านใหม่

แล้วก็ไปยืนทำเป็นชี้ไปชี้มาเนี่ย
ดีแหมมันน้ำมันท่วมเยอะฝนมันตกหนักฝนมันตกหนัก

ก็จำไม่ได้เหรอคุณมิ้นก็ยังมีผู้ว่าบางท่าน

ผู้ว่านั้นไม่ใช่ผู้ว่าท่านปัจจุบันนี้นะครับ

คือหมายความว่ายังไง คือมันเป็นปัญหาโลกแตก

เพราะว่าทุกคนก็จะมากดความกดดันอยู่ที่ผู้ว่า นะฮะ ก็ อยู่ที่ผู้ ว่า
ตัวนี้คือตัวที่ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมเข้าใจเสียก่อนว่า
มันมีระบบระบายน้ำเนี่ยที่บอกไว้นะฮะ
ทีนี้อยากจะให้ท่านเข้าใจถึง
ระบบระบายน้ำที่มีอยู่ในปัจจุบัน
แต่ที่มีปัจจุบันนะฮะ ครับที่มีอยู่ในปัจจุบันตอนนี้นะฮะก็คือที่ตอนนี้นะฮะ มีทั้งหมดเนี่ย มีทั้งหมดอยู่เจ็ดจุดด้วยกัน นะฮะ คืออุโมงค์ระบายน้ำ อุโมงค์ระบายน้ำสุขุมวิทยี่สิบหก นะครับ ตอนนี้ใช่ไหมคะอืม
อุโมงระบายน้ำสุขุมวิทสามหก อุโมงค์ระบายน้ำ อืม
ขุมวิทยี่สิบสี่ อุโมงระบายน้ำคลองเปรมประชากร
อุโมงระบายน้ำเขตพญาไทย
อุโมงระบายน้ำบึงมักกะสันลงสู่แม่น้ำเจ้าพญา
อุโมงระบายน้ำคลองแสนแสบและคลองลาดพร้าวสู่แม่น้ำเจ้าพระยา

ทีนี้อุโมงระบายน้ำต่างเนี่ยก็จะแน่นอนล่ะครับ
ก็จะช่วยแก้ไขปัญหาในบริเวณน้ำท่วมขังในบริเวณนั้น

คุณมิ้นคงไม่คิดว่าอุโมงระบายน้ำสุขุมวิทยี่สิบหก
จะไปช่วยแถวแยกบางพระ

ตกใจนึกว่าช่วยได้มันไกลเกิน
อันนี้ผมถึงบอกว่ามีอุโมงระบายน้ำตรงนี้
มันก็จะช่วยแก้ไขปัญหาของในบริเวณนั้น

มันไม่ได้ช่วยแก้ไขปัญหา ครอบคลุม ทั้งทั่วบริเวณ ทั่วกรุงเทพอืม
ยกตัวอย่างเช่น อุโมงระบายน้ำสุขุมวิทยี่สิบหกเนี่ย
ก็ช่วยแก้ไขปัญหาสุขุมวิทย์ซอย ยี่สิบสอง นะถึง ยี่สิบแปด
และซอยสุขุมวิทยี่สิบหกและบริเวณใกล้เคียง

หรืออุโมงระบายน้ำในเขตพื้นที่พญาไทยเนี่ย

ช่วงจากซอยผลโยธินห้าถึงสิบเอ็ด
และถนนพระรามหกครอบคลุมพื้นที่ประมาณสามตารางกิโลเมตร
แต่พื้นที่กรุงเทพมีทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด ตารางกิโลเมตร
เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าแม้มีอุโมงระบายน้ำอุโมงหนึ่งเนี่ย
การแก้ไขปัญหาก็จะได้พื้นที่แค่สามตารางกิโลเมตรบ้างล่ะ
บางพื้นที่ก็อาจจะมีไม่เกินสี่ตารางกิโลเมตรด้วยซ้ำ นะ อืม

ทีนี้เรามีที่เมื่อกี้บอกอุโมงระบายน้ำยักษ์นะฮะ

อันนี้เป็นอุโมงระบายน้ำซึ่งมีเจ็ดอุโมงระบายน้ำที่ทำงานอยู่
ทีนี้ในอนาคตเนี่ยก็จะมีอุโมงยักษ์นะครับ
อุโมงยักษ์ที่ว่าเนี่ยนะฮะก็นี่แหละครับ
อุโมงระบายน้ำขนาดใหญ่ที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำนะฮะนะฮะ
อุโมงทั้งหมดเนี่ยมีความยาวอุโมงก่อสร้างยักษ์นะ
อยู่ระหว่างดำเนินการหนึ่งแห่ง ค่ะ
อีกสี่แห่งก็ดำเนินการทั้งฝั่งทนและกรุงเทพนะครับ
ทีนี้อุโมงทั้งหมดเนี่ยมีความยาวสี่สิบกิโลฮะ
มีประสิทธิภาพในการระบายน้ำ สองร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ค่ะ
ทีนี้ไอ้ตัวนี้แหละครับที่เมื่อกี้ผมบอกว่าอุโมงระบายน้ำใต้คลองบางซื่อ
จากคลองลาดพร้าวถึงแม่น้ำเจ้าพญา
คลองลาดพร้าวนะฮะก็เริ่มจากถนนรัชดาพิเศษ
ไปสู่ออกไปทางแม่น้ำเจ้าพญาบริเวณเกียรติกาย
อุโมงระบายน้ำเนี่ยมีเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่รู้ไหมคุณมิ้น
เท่าไหร่คะห้าเมตรโอ้ก็คืออุโมงยักษ์
อุโมงยักษ์ความยาว หกจุดสี่ กิโลเมตร
ทีนี้ตรงนี้แหละครับที่ผมบอกว่ารองรับน้ำนะฮะ
พื้นที่ครอบคลุม ห้าสิบหก ตารางกิโลเมตร
ชักเยอะแล้วใช่ไหม เดี๋ยวนะตรงนี้แถว
ตารางกิโลเมตร ลาดพร้าว ไปแม่น้ำเจ้าพระยา

พื้นที่ที่จะครอบคลุม ห้าสิบหก ตารางกิโลเมตร

ยังมาไม่ถึงอันนี้จะครอบคลุมพื้นที่ดูสิต
บางซื่อพญาไทยจตุจักรดินแดงห้วยขวาง
ทีนี้พื้นที่ตรงนี้แหละครับที่ที่คุณคุณคุณท่านผู้ชมคงจะเห็นว่าเมื่อเช้านี้ที่ท่วม
ที่ศาลหน้าสารอาญาแถวรัชโยธิน
ก็เพราะว่าไอ้อุโมงระบายน้ำใต้คลองบางซื่ออันนี้แหละ

ไม่เสร็จไปดูกันหน่อยดีไหมคุณชูวิท

เพราะว่ายังมีผู้สื่อข่าวเราเนี่ยเกาะติดอยู่ในอยู่ในพื้นที่กันตั้งแต่เช้าแล้ว

อีกหนึ่งจุดเลยคือสี่แยกรัชดาลาดพร้าว
นี่ติดยาวแล้วก็ติดเป็นเรียกว่าโอ้โหสะสมเป็นวงกลม

ไปติดตามกันหน่อยนะคะกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้ง
อยู่ตรงสี่แยกรัชดาลาดพร้าวสวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ถือว่าเป็นความโชคดีของชาวลาดพร้าวรัชดานะครับ
ถึงแม้ว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาจะมีฝนตกลงมาอย่างหนัก
และน้ำท่วมขังหลายส่วนทำให้การจราจรไม่สามารถสัญจรได้ตามปกตินะครับ
แต่ตอนนี้จะสังเกตเห็นได้ว่าปริมาณของรถนั้นมีไม่มากนัก
และสามารถสัญจรได้ตามปกติและดีกว่าที่คาดการณ์ไว้ครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูบริเวณด้านหลังของผมตรงนี้
ตรงที่เห็นไฟหน้ารถยนต์อยู่ตรงนี้นะครับ
คือบริเวณจากสี่แยกรัชดามุ่งหน้าเข้าสู่ลาดพร้าวครับ
แต่เดิมทีเนี่ยในช่วงเวลาทุ่มหนึ่งถึงสามทุ่มจะมีปริมาณรถสะสมจำนวนมากนะครับ
แต่ก็จะสังเกตได้ว่าวันนี้เองปริมาณรถสะสมไม่มากนะครับ
เช่นเดียวกันกับบริเวณฝั่งลาดพร้าวขาเข้านะครับ
จากห้าแยกลาดพร้าวมุ่งหน้าเข้าสู่เส้นลาดพร้าวครับ
จากเดิมเองเนี่ยถนนเส้นนี้จะใช้สัญจรได้ประมาณสี่ช่องทางจราจรนะครับ
และเวลาในช่วงหัวค่ำปกติต่อให้ฝนไม่ตกหนักนะครับ
ก็จะทำให้ชาวบ้านเองเนี่ยจะต้องขยายช่องทางการจราจรเบียดกันเป็นประมาณห้าช่องทางครับ

ไม่ทราบว่ารถหายไปไหนหมดครับ
ก็วันนี้ปริมาณรถมีไม่มากนักส่วนหนึ่งที่เราได้คุยกับตำรวจ
เราก็จะพบว่าชาวบ้านส่วนหนึ่งจอดรถไว้ที่ทำงาน
ส่วนหนึ่งไม่ได้ไปทำงานตั้งแต่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาครับ
เพราะว่ารถติดสะสมจนถึงประมาณเที่ยงบ่ายของวันนี้ครับ
และอีกส่วนหนึ่งเองอาจจะเป็นการวางแผนการจราจรกันใหม่
หลังจากที่ทราบข่าวว่าเส้นทางรัชดานั้นมีน้ำท่วมขังครับ
ส่วนสำหรับสภาพอากาศที่ผมได้รายงานไปก่อนหน้านี้นะครับ
ที่บอกว่ามีการก่อตัวของก้อนเมฆสะสมจำนวนมาก
ตอนนี้เท่าที่เราสังเกตล่าสุดก็พบว่าการก่อตัวของก้อนเมฆนั้นค่อนข้างเบาบางลงครับ
ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าลมที่แรงมากได้พัดพาก้อนเมฆออกจากเส้นรัชดาลาดพร้าวแล้วครับ
แต่ก็ยังคงไว้วางใจไม่ได้นะครับว่าค่ำคืนนี้อาจจะมีฝนตกลงมาอย่างหนักอีกต่อเนื่องก็ได้นะครับ
ซึ่งแน่นอนว่าถ้าฝนตกลงมาอย่างหนักในค่ำคืนนี้ก็จะส่งผลให้เกิดการจราจรติดขัดอีกครั้งหนึ่ง
ในช่วงเช้าของวันนี้ในเส้นลาดพร้าวรัชดาครับ
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากบริเวณสี่แยกรัชดาครับ
จะมาครับฝน จากที่ผมตรวจสอบเรด้าเนี่ยโอ้ยมาอีกแล้วเหรอคะ
ตอนนี้มาจากทางพื้นที่ภาคตะวันออก

ผมคิดว่าก็คงไม่เกินเที่ยงคืนคืนนี้

คือตอนนี้เขาประกาศเอาไว้กรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
ก็คือวันนี้ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า เนี่ย

เมื่อช่วงเที่ยงคุยกับคุณคุปตนันคุณชูวิทย์
เขาบอกว่าความสามารถในการระบายน้ำของกรุงเทพมหานครเนี่ย
คือระดับที่ปริมาณน้ำฝน แปดสิบ มิลลิเมตร
แต่ที่ตกเมื่อคืนเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบสี่คือสองเท่า

คือฝนมันก็ตกอย่างนี้แหละครับนะฮะมีหนักมีเบา
เพราะฉะนั้นการวางแผนของกรทม.
ก็คงจะต้องวางแผนในระยะยาวอยู่แล้วนะฮะ
คือทุกครั้งเราก็จะพูดนะเราจะโทษฝนแล้วครับ
ฝนตกหนัก ตกหนักไปมันต้องมาตั้งร้อยหกสิบนะครับ
ผมว่ามันก็บางทีเราก็บอกว่ามันตกฝนมันฝนหมื่นปีฝนพันปี

ตอนนี้มันมีทางเดียวที่เราจะพูดได้ก็คือเราสร้างอุโมง
ตอนนี้เราก็ไปตั้งความหวังอยู่กับอุโมงนะอุโมงยังไม่เสร็จนะครับ
ที่วันนี้ท่วมหนักนั่นก็เพราะว่าอุโมงใต้คลองบางซื่อเนี่ยยังไม่เสร็จ อืม
จริงมันควรจะเสร็จไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้ว
แต่การก่อสร้างยังไม่เสร็จนะครับยืดเยอะออกมา
ก็จะนำพื้นที่บริเวณที่รับที่มีผลกระทบในวันนี้
ก็คือที่ลาดพร้าวรัชโยธินนะครับรัชดาพิเศษตรงช่วง แยกลาดพร้าวนะฮะ ก็
ก็คงดูต่อไปฮะเมื่อไหร่เราจะเลิกโทษฟ้าโทษฝน
ตอนนี้ผมก็โทษอีกนะเพราะว่าเดี๋ยวเที่ยงคืนฝนตกอีกนะครับ
ผู้ว่าท่านก็คงจะตะกบตะกับจะนอนแล้วก็คงจะสะดุ้งภาวะอยู่แล้วฝนตก
อีกแล้วนะคะเอาเป็นว่าเอาใจช่วยทั้งเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่หลายคนทำงานหนักมากทั้งคืนนะคะ
เอาใจช่วยเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่และเอาใจช่วยชาวกรุงทุกคนด้วย
รวมถึงทุกพื้นที่เลยที่ต้องเจอกับภัยฝนแบบนี้
เดี๋ยวเราพักกันอีกสักครู่นึงนะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามรายการกันต่อค่ะ
วิทย์ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการไม่หวน ชูวิทย์ตีแสกหน้า วันนี้มีหนึ่งประเด็นที่อยากจะมาตีแสกหน้ากันสำหรับ กรณีของหมอสุพัฒน์ ถ้ายังจำ กันได้ ครับครับ ก็คือครับ มันมัน
มีปัญหาตรงที่ว่าเป็นหมอนี่แหละครับ ผู้คนเราเรียกหมอคุณมิ้นเวลาไปโรงพยาบาลแล้วก็เรียกหมอเรียกอาจารย์
ในประวัติศาสตร์เนี่ยปรากฏว่าหมอฆ่าหมอเองก็มี
ลองดูสิว่าตอนนี้เนี่ย
หมอกรณีหมอสุพัฒน์เนี่ย
หมอสุพัฒน์นี่แกเป็นหมอที่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลตำรวจถูกไหมครับ

ก็พูดง่ายว่าไปมีคดี
ไปเจอว่ามี พ่อ เจอสามศพ
อยู่ในไล่ของที่เพชรบุรี

มีสองสามีภรรยาเป็นชาวไร่สับปะรดที่เพชรบุรีหายตัวไป
แล้วสืบไปสืบมาปรากฏว่าพ่อของสองสามีภรรยาที่หายตัวไปเนี่ย
รู้มาว่ารถกระบะของสองคนนี้ไปจอดอยู่ใน
ไร่หลังบ้านของหมอสุพัฒน์ที่เคยอยู่กัน

พอตามสืบไปเข้าไปขอหมายค้นไร่ตำรวจไปค้นปุ๊บ
ขุดเจอโครงกระดูกสามศพด้วยกัน

แต่ว่าสามศพนั้นเนี่ยคนหนึ่งที่แน่ยืนยันชัดเจน
ซึ่งเคยเป็นแรงงานชาวพม่าของหมอสุพัฒน์
แล้วก็ถูกหมอสุพัฒน์นี่แหละที่ฆ่า
ครับแล้วสารเพชรบุรีก็ลง

โอ้โหนี่ประหารชีวิตหมอหมอสุพัฒน์เนี่ยนะ

หนีไปพม่าคือไม่มาไม่มาฟังคำพิพากษาศาล

ภรรยาคนที่สามที่โดนฟ้องด้วยก็มา

สองคนก็ตอบไม่ได้ว่าทำไมไม่มาแล้วก็หนีไปแล้ว
ก็หนีไปอยู่ที่ พม่า นะครับ พม่าค่ะ

จับได้จริงจับได้ตั้งแต่ธันวาแล้ว แต่ว่า

ใช่ค่ะเพราะว่าเข้าเมืองผิดกฎหมาย
เพราะว่าเป็นการหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายที่พม่านะครับ
ก็ต้องไปติดคุกพม่าก่อนสักหกเดือน

วันนี้ก็พอครบกำหนดเขาก็ปล่อยตัวออกมา

เมื่อติดคุกในประเทศไทยเสร็จแล้ว
ไม่ใช่จู่เขาก็ปล่อยออกมานะครับ

ก็แสดงว่าถ้าเกิดติดคุกไทยเสร็จแล้ว
ก็จะมีเจ้าหน้าที่ตมมารับตัวไป

และก็เอาไปส่งมอบที่ชายแดนต่าง
ไม่ว่าจะเป็นลาวก็เอาไปส่งที่

หรือว่าที่ที่นครพนมนะฮะ
หรือว่าถ้าเป็นเขมรเป็นพม่าก็ยังไปจากจุดชายแดนต่าง อืม

ฆ่านะฮะก็ สารลงประหารชีวิต
เมื่อกลับมาก็ต้องมาเข้ามาติดคุกแล้วครับ

ทีนี้ในประวัติศาสตร์เราเนี่ยมีเหมือนกันนะครับ
ที่หมอฆ่าไม่ใช่น้อยนะครับ

ดีดังคดีหนึ่งเนี่ยผมว่าคุณมิ้นก็คงไม่รู้

คุณมิ้นเคยไปที่เขาเรียกว่าสะพานสะพานเนี่ยสะพานนวลชวี
คืออันนี้เคยได้ยินชื่อ
คือคุณยายคุณพ่อคุณแม่เคยเล่าให้ฟัง

เมื่อ ห้าสิบ ปีก่อนก็ประมาณปี สองพันห้าร้อยสอง นะครับ
ก็หมอท่านหนึ่งล่ะครับเป็นหมอ
แล้วก็ปรากฏว่าก็ไปได้กับ พยาบาลนะครับ
พอได้กับพยาบาลเสร็จแล้วหลังจากนั้น
หมอก็ยังไปได้กับหมออีก

นี่แหละอันนี้แหละครับอ่านี่คือนี่คือภาพนะฮะ
ภาพของ คุณนวลชวี นวลชวี
ก็ตอนหลังก็ไปพบว่ามีศพนะฮะของนวลชวีเนี่ย
ลอยมาในแม่น้ำเจ้าพญา นะครับ
ลอยมานะฮะก็
ก็ต่อมาก็พบว่าหมอเนี่ยในแพทย์เนี่ย
ท่านหนึ่งนะ ซึ่งเคยเป็นแฟนนะกับ นวลชวีเนี่ย

ไปมีคนใหม่พอมีคนใหม่ปุ๊บคนนี้ก็ถูกทิ้งแล้วครับ
แล้วก็วางแผนกันฆ่า

ต่อมาก็เลยใช้สะพานบริเวณนั้นที่จะข้ามนนทบุรีเนี่ยนะ

คนก็คงไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมเรียกสะพานนวลชวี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

ต่อมาก็คดีสยามนนะฮะ
นี่ก็เป็นคดีไม่นานนี้เองครับ

สองพันห้าร้อยสามสิบหก อันนี้ก็เป็นคดีดังนะฮะ

เพราะว่าอันนี้ก็เป็นหมออีกแล้วครับที่ทำ
แล้วก็ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
ลูกสองขวบเนี่ยนอนอยู่ข้างศพแม่ นะฮะ
เช็ดเลือดเพราะว่าเด็กสองขวบไม่รู้

นอกจากนั้นพอปีสี่หนึ่งก็มีคดีหมอเสริมอีกแล้วครับ

เพราะว่าแกเป็นคนที่มีไอเดียมี

มากไอคิวสูงมากครับนะ
เสร็จแล้วต่อมาก็ล่าสุดก็หมอคดีหมอผัสพร อ่า

กระทั่งไม่วันนี้ก็คดีหมอสุพัฒน์

เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับ

คดีหมอต่างเหล่านี้ในอดีตเนี่ย

สำหรับกรณีของหมอสุพัฒน์ว่าจะดำเนินการอย่างไรกันต่อไป
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการส่งตัวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
วันนี้หลายคนส่งมาบอกให้คุณชูวิทย์เลิกรายการไปหาหมอนะคะ

ยังไงก็ต้องมาต้องมาตีแสกหน้าให้คุณผู้ชมได้ฟัง

ให้คนไทยได้ตาสว่างพร้อมกัน

ทั้งเรื่องของน้ำจะไปโทษฟ้าฝนอย่างเดียวก็ไม่ถูก
แต่มันก็เป็นปัญหาโลกแตกจริง
อันนี้ก็ต้องช่วยกันด้วยไม่ใช่พึ่งแค่เจ้าหน้าที่รัฐอย่างเดียว
ประชาชนคนทั่วไปเรารู้อยู่แล้วนะคะว่า

เพราะทิ้งขยะเพราะฉะนั้นก็อย่าทิ้งขยะ
ร่วมด้วยช่วยกันอย่างน้อยคนละไม้คนละมือ
แล้วก็ฝากความหวังไว้ที่อุโมงค์ยักษ์ด้วยก็แล้วกันนะคะว่ามันจะเสร็จเร็วขึ้น ติดตามกันต่อไปแล้วก็เตรียมตัวรับฝนที่อาจจะตกคืนนี้กัน ครับ
ด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาของชูวิทย์ตีแสกหน้าแล้ว คุณผู้ชมทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ชูวิทย์ตี